เอาอีกแล้ววัยรุ่นเมืองนนเดือดเหลือเกิน
ดุมากวันไม่หลับไม่นอนล่าสุดไล่ตีกัน
เอาปืนไล่ยิงกันแล้วมีคนโดนลูกหลงไม่ใช่คนสิ
หมาโดนลูกหลงตายไปตัวนึงค่ะ

เนี่ย
รู้ไหม ก็ไปทักกันในเฟซบุ๊ก ทำไมคะ
ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทั้งในเฟซบุ๊กนี่กดว้าวหรือเปล่าเขาบอกว่ากดว้าว
แล้วจะร้าวไม่รู้ตัว เอออันนี้ร้าวจริงแหละ
คมที่ผ่านมาแล้วตีสองไม่หลับไม่นอนนะครับกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นสิบคันแต่ภาพอาจจะเห็นไม่กี่คัน
มาที่บ้านของคุณสุวรรณาอายุหกสิบเจ็ดปีในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
มาถึงปุ๊บปลาระเบิดใส่แล้วยิงปืนเข้ามาในบ้านหลายนัด
คนในบ้านโอ้โหเขากินเลี้ยงกันอยู่ไง
เขาก็วิ่งหนีตายมันเกิดอะไรขึ้นใครมายิงใครปลาระเบิดก็วิ่งหาที่หลบกัน
สุดท้ายพอวัยรุ่นก่อเหตุเสร็จปุ๊บขี่รถหลบหนีไป
คุณสุวรรณาเจ้าของบ้านบอกว่าที่บ้านเขาจัดเลี้ยงกันอยู่
ก็มีหลานชายกับเพื่อนของหลานมาหกคนนะฮะมาร่วมงาน
หลังจากที่หลานกับเพื่อนมาร่วมงานก็มีคู่อริ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นสิบคันมาก่อเหตุตามคลิปเลย
ยอมรับว่ากลุ่มนี้ทะเลาะกับกลุ่มของหลานมาแล้วหลายครั้ง
เคยบุกมายิงที่บ้านก็หลายครั้งเคยเคลียร์กันไปแล้ว
ชี้ดูดิเนี่ยที่บ้านเป็นลงเป็นรูข้าวของพังเสียหายโชคดี
คนไม่ได้เจ็บไม่ได้ตายแต่หมาโดนลูกหลงโดนปืน
ตายไปตัวนึงล่าสุดคุณป้าไปแจ้งความแล้วนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อคืนเนี้ย ก่อนสามวันก่อน
ย่างวันที่สี่อะ เออก่อนหน้านี้ เออ เห็นป่ะเห็นรอยกระสุนป่ะ น่ะมันยิงจากนู่นนะมันเรียงหน้ากระดานยิงมานะ อ๋อก่อนหน้านี้ สามวัน
อ๋อแสดงว่ามาหลายหนแล้ว โอ้โหบอกว่าไปแจ้งจะไม่รู้จะแจ้งยังไง
ให้หลานไปแจ้งเราไปแจ้ง
อืมแต่ล่าสุดนะอะจับได้แล้วตำรวจจับได้แล้วครับแปดคนนะฮะก็เยาวชนทั้งนั้นฮะ
อายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีนี่ต้องขอเบอร์หน้าไว้หน่อย เป็นเยาวชนทั้งนั้นยอมรับก็ขี่รถไปจริง ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปยิงปืนไม่ได้ปลาระเบิดเลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
นะฮะขณะที่ก็ยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งอีก สามสี่ คนยังไม่ได้เข้ามามอบตัวนะฮะ
แต่ว่าเขาอ้างเขาไม่ได้ยิงเนาะแต่มีหมาโดนปืนยิงตายไปตัวหนึ่งนะครับ
ตำรวจก็เลยเดี๋ยวขยายผลจับเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งอีกนะหกคนนะฮะ
อีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาเป็นคนปลาระเบิดใส่บ้านของคุณป้าด้วย
แล้วก็มีการปาระเบิดไปใส่บ้านของนายสมชายซึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ในพื้นที่หนึ่ง
ในวันที่สิบเช่นเดียวกันนะทั้งหกคนเองก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ปมก่อเหตุอย่างที่บอกคือมันเคยบาดหมางกันมานานมันเคลียร์กันแล้วก็ตามแต่ล่าสุด
นี่ฮะล้างแค้นตามที่ท้าทายกันไว้แบบนี้นะครับ